ผู้ชายคนนึงค่ะเขารับจ้างตัดย่า
แล้วเขาก็เอาเครื่องตัดย่ามาตัดย่าซึ่งมันถูกแหละ

เขาเนี่ยชอบใช้ใบมีดแบบไฟเบอร์ซึ่งหลายคนก็เตือนแล้วว่า
ไฟเบอร์มันไม่เหมาะเอามาใช้ตัดนะควรใช้แบบเหล็ก
แต่เขาก็ยังดึงดันว่าเขาอยากจะใช้ไฟเบอร์เขาชิน
สุดท้ายแล้วมันไปพลาดนะคะไอ้ใบแบบไฟเบอร์ใบมีดเนี่ย
มันแตกออกเป็นสามส่วนแล้วบาดเข้ากลางลำตัว
อวัยวะเพศขาดเลยนะคะและเขาตายค่ะ
เพราะว่ามันตัดเส้นเลือดใหญ่เขาเสียเลือดมากจนช็อกนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สวนกล้วยห่างจากหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เขตเทศบาลตำบลหัวนาอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ลงตรวจสอบนะคะผู้ตายชื่อว่าโกแหล่อายุสามสิบเก้าปีนะคะ
หงายเสียชีวิตตรงกลางลำตัวตรงเป้ากางเกงมีรอยฉีกขาด
มีแผลชะกันนะคะขนาดใหญ่เลยกว้างหกเซนติเมตร
หกเซนติเมตรที่ขาหนีบด้านซ้ายมีรอยตัดเฉือนบริเวณอวัยวะเพศด้วยนะคะ
เหมือนถูกวัตถุมีคมเฉือนตัดออกไปเลยอะค่ะ
ใกล้กันมีเครื่องตัดย่าแบบสายสะพายสภาพใบมีดเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นใบตัดแบบไฟเบอร์แตกออกเป็นสามส่วนคน

เขาบอกว่าเขาเนี่ยจ้างผู้ตายมาช่วยตัดย่าเพราะผู้ตายมีอาชีพรับจ้างทั่วไป ตอนประมาณสัก

ช่วยด้วยช่วยด้วยเธอบอกเธอไม่กล้าดูอะเธอกลัวเลย
แหละชอบเอาใบมีดตัดย่าแบบไฟเบอร์มาใช้
ก็เตือนไปหลายรอบแล้วว่าเออมันไม่เหมาะ
งานแบบนี้มันควรใช้ใบมีดแบบเหล็ก
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่โกแหล่ชอบทำคือพอใช้ไฟเบอร์เนี่ย

วิธีการรับใบมีดไฟเบอร์ให้คมของเขาก็คือเขาจะหงายใบมีดขึ้น
แล้วก็ล็อกใบมีดเอาไว้จากนั้น
เอาเครื่องตัดย่าใบตัดย่าแบบเหล็กมาเจียขอบของใบตัดไฟเบอร์ให้มันคม

คิดว่าจังหวะเกิดเหตุคงจะเป็นจังหวะที่เจียขอบไฟเบอร์อยู่
แล้วคงจะพลาดอาจจะกดองศาผิดหรือกดแรงเกินไปไอ้ไฟ
ใบมีดแบบไฟเบอร์ที่เป็นกลมเนี่ยมันแตกออกเป็นสามส่วน

จังหวะกระเด็นมันกระเด็นปาดเข้ามาที่กลางลำตัวตรงอวัยวะเพศนะคะ
แล้วตรงนั้นเนี่ยคือคุณหมอเองก็ลงความเห็นนะคะว่า
เพราะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเส้นเลือดใหญ่อะค่ะ
ทำให้เขาช็อกหัวใจหยุดเต้นแล้วก็เสียชีวิตเลย
วันนั้นผมก็บอกว่าใบตัดอยู่ที่บ้านมีเยอะแยะ

แกบอกว่าใบใบมันสั้นมาตัดกว่าจะเสร็จ
เดี๋ยวให้สั่งซื้อใบยาวมาก่อนแกก็บอกอยู่
ผมก็บอกว่าอันนี้ก็ยาวแล้วสิบสองนิ้วสิบสี่นิ้วอย่างนี้
แกว่าต้องเอาสิบสี่นิ้วสิบหกนิ้ว มันถึงจะเสร็จง่าย
ต้นทางญาติของผู้ตายเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ก็มองว่าก็เป็นความประมาทที่อาจจะใช้ใบมีดผิดประเภทจนเกิดอุบัติเหตุ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยมอบศพให้ไปดำเนินการตามประเพณีต่อไป